อีกหนึ่งประเพณีทางเหนือเขานิยมทำกันคือปล่อยโคม

สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเขาก็ออกมาบอกเหมือนกันนะคะ
อยากจะให้ประชาชนใช้โคมที่ได้มาตรฐาน

เอ้าแล้วไอ้โคมได้มาตรฐานเนี่ยมันต้องหน้าตาเป็นแบบไหนยังไงล่ะ
เราเห็นเขาขายกันเราก็ซื้อกัน
นายวัญชัยพนมชัยรักษาราชการแทนเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม

โคมลอยที่ได้มาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนเนี่ยนะ

มั่นใจคนขายหยิบไม้บรรทัดติดไปด้วยค่ะ ความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรนะคะ อันนี้เราบอกคนทำแล้วกันเนาะ
แต่เราซื้อเองเราก็คงจะไม่รู้หรอกว่ามันถูกหรือมัน

และกระดาษต้องเป็นกระดาษว่าวชนิดบางนะคะ
และถ้าหากว่าต้องการใช้ลวดโลหะสำหรับผูกติดเชื้อเพลิง
ต้องเป็นลวดอ่อนยาวไม่เกินสามสิบเซนติเมตรต่อเส้น
และที่สำคัญผู้ผลิตนะคะต้องพิมพ์คำเตือนในฉลากด้วยข้อความว่า
พ่วงหรือผูกติดพลุดอกไม้ไฟหรือสิ่งอื่นใดไปกับโคม
ให้กำหนดปริมาณเชื้อเพลิงไม่เกิน ห้าสิบห้า กรัม
และต้องใช้เวลาเผาไหม้ไม่เกินแปดนาทีนะคะ
ซึ่งการเลือกซื้อโคมลอยที่ได้มาตรฐานเนี่ยทางการใช้โคมแบบนี้
มันจะช่วยลดความเสี่ยงกรณีโคมลอยตกลงมา
ติดค้างสายไฟฟ้าแรงสูงจนไฟฟ้ารัดวงจรบ้างล่ะ
ตกลงสู่หลังคาบ้านเรือนพื้นที่ป่าไม้ก็จะลุกไหม้บ้างล่ะ
ถ้าหากว่าเป็นโคมลอยที่ได้มาตรฐานเนี่ยมันจะไม่ไหม้
เพราะตัวโคมลอยมันถูกควบคุมด้วยมาตรฐานความเหมาะสม
ระยะเวลาการลอยระยะเวลาการเผาไหม้ปริมาณเชื้อเพลิง
ปัจจุบันมีผู้ผลิตโคมลอยที่ได้รับใบอนุญาตให้แสดงเครื่องหมาย
มผชหรือว่าที่ว่าผ่านมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนแล้วเนี่ยนะคะ
รายก็คือของนางอำพรจันถา
ได้รับการรับรองสำหรับโคมลอยขนาดเล็ก
แล้วก็ของนายจำลองจันถาได้รับการรับรองโคมลอยขนาดใหญ่
ซึ่งสองรายนี้เป็นผู้ผลิตอยู่ในเชียงใหม่ทั้งหมดนะคะ
ก็สามารถไปหาซื้อกันได้
ครับ ก็ที่สำคัญนะอย่างที่เราย้ำกันทุกครั้งว่า
อยากไปปล่อยใกล้สนามบิน

รัศมีเขามีการกำหนดเอาไว้แล้วถ้าจะปล่อยก็ต้องไปขออย่างถูกต้อง
ว่ามีการจัดงงจัดงานตรงนี้ช่วงเวลาไหนเหมาะสม
ไม่ให้มันกระทบกับเรื่องของการบินของเครื่องบิน
คือเรื่องนี้สำคัญมากเพราะว่าถ้ามันผิดพลาด
เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเป็นร้อยนะคะ